คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของแก๊งวัยรุ่นหน่อย

บอกว่ามีกลุ่มของอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าเอาจริงแล้วก็รู้จักกันมาก่อน
มากินมานอนอยู่ด้วยกันที่ร้านสนิทกันด้วยซ้ำ
วันหนึ่งมีปัญหากันเรื่องของการยืมรถ

เหมือนพาพวกบุกมาทำร้ายเขาเอาปืนตบเขาด้วยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะความวุ่นวายเนี่ยลองดูนะ
มีวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มหูกลุ่มนี้มากันห้าถึงเจ็ดคนเลย

ด่ากันโวยวายทะเลาะเถียงกันด่าลั่นกันเลยนะคะตรงนั้น
แล้วท้าบอกให้อีกฝ่ายเฮ้ยไปเอาปืนมาเลย
ให้เอาปืนมาเจอกันเลยดีกว่าจะเอาปืนมาดวนกันว่างั้นเถอะค่ะ
แล้วหนึ่งในกลุ่มก่อเหตุมีปืนล่ะค่ะเขาถึงได้บอกให้อีกฝั่งเนี่ยเอาปืนมา
นี่นี่เราวงไว้ให้คนถือปืนชักปืนขึ้นมาแล้วเหมือนยื่นปืนไปตรง
คนเจ็บอะเสร็จแล้วเอาปืนจ่อหัวด้วยมีคนห้ามนะแต่กลุ่มนี้ไม่หยุดค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอหลังเกิดเหตุเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าคลิปนี้ถูกโพสต์โดย
ทางด้านของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ก็รายหนึ่งแล้วบอกว่าเรียกร้องขอความเป็นธรรม
เป็นเจ้าของร้านเจ้าตัวเปิดเลยเปิดอะไรเปิดบาดแผลอะไปดูหน่อย
ไปดูทางด้านของคนเจ็บค่ะเปิดบาดแผลให้ดูว่าถูกทำร้ายร่างกายหลายแห่ง
แล้วนี่ทำท่าให้เราดูด้วยเข้ามาแบบนี้ตรงนี้นะผมโดนยังไงบ้าง
แล้วให้ดูเลยว่าตรงหัวผมนี่แหละเนี่ยลักษณะถูกของแข็งกระแทกเพราะอะไร
เพราะว่าคนก่อเหตุเอาปืนมาเจาะหัวผมนี่นี่แล้วก็เอาปืนตบด้วยนะคะ
ทีนี้หนึ่งในคนกลุ่มก่อเหตุนะคะเขาเล่าแบบนี้เขาบอกก็คือในรอน
มาวินคนเจ็บนะบอกว่าในรอนเนี่ยผมรู้จักดีเอาจริงเป็นอดีตรุ่นน้องที่เคยมากินนอนที่ร้านกันเนี่ยแหละ
สนิทกันเคยถึงขั้นยืมรถของผมเพราะอะไรตอนนั้นเห็นเขาทะเลาะกับเมีย
รอนทะเลาะกับเมียรอนบอกพี่เดี๋ยวยืมรถนะจะเอาไปง้อเมีย
พอเอาไปง้อเมียเสร็จไปเกิดอุบัติเหตุรถไปชนเสาไฟนี่ให้ดูร่องรอยการถูกทำร้าย
มีภาพให้เห็นด้วยบอกเคยสนิทกันมาก่อน
พอรอนขับรถคือไปชนเสาไฟปุ๊บหลังจากนั้นก็เลยมีการไปเจรจากับรอนที่โรงพัก
เรื่องของค่าเสียหายต่างนานามีพ่อมีแม่มีรุ่นพี่ของตัวเขาเองเนี่ยก็นั่งรถไปด้วย
ปรากฏรอนไปเข้าใจผิดว่าผมตั้งใจจะอุ้มเขาไปหาตำรวจ
สุดท้ายวันเกิดเหตุรอนมาพร้อมกับพวกนั่นแหละแล้วก็มาตะโกน
แล้วก็กลายเป็นว่ามาทำร้ายผมอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ
ก็เหมือนว่าจะคุยดีคุยไปคุยมาเขาก็บีบคอเราบีบคอเราแล้วก็ผลักเราเข้า ร้านใช่ครับ
พอผลักเราเข้าไปในร้านแล้วก็เอาปืนออกมาสามกระบอกเขากดยิงเลยครับ
แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าปืนมันเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมใช่
ตอนนั้นก็คือมีปัญหาประเด็นเรื่องรถครับรถเก่ง
ใช่ครับก็คือเขาเขาขับไปชน พอชนเสร็จแล้วก็คือเขาไม่ได้รับผิดชอบ
ไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่งแต่อันนั้นคือไปเคลียร์หน้าโรงพักนะครับ ทีนี้เรื่องทางคดีนะคะตำรวจสนคลองตันบอกว่าก็รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุนั่นแหละค่ะมีทั้งคลิป